บอกเลยว่ากักตัวตามที่รัฐบาลบอกทุกอย่างมากว่าสองเดือนแล้วนั่นเองนะคะ
สำหรับแม่โบไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้ไปนะคะ
หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่กับที่บ้านเนี่ยค่ะ
อยู่กับน้องมะลิพาขวัญก็หลายคนคงได้เห็นความน่ารักของน้องมะลิ
โดยมีครูอู๋นะคะวีดีโอคอลมาช่วยสอนด้วย
แล้วก็จริงเนี่ยเห็นบอกว่าตามกำหนดเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ปกติก็คงได้กลับไปเรียนในช่วงเปิดเทอมเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
แต่ว่าเต้นอยู่บ้านเนี่ยก็เพลินแล้วหากิจกรรมทำเพื่ออะไร
เพราะว่าคิดถึงคุณปู่คุณย่ามากค่ะอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
รวมไปถึงพี่ชายของน้องมะลิก็บ่นคิดถึงด้วย
ถ้าโควิดหายคงไปหาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ก็เรียนออนไลน์ค่ะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีเรียนออนไลน์กับครูอู๋เหมือนกัน
อู๋ก็พยายามใส่เต็มที่แบบไม่ได้เจอกันแล้วก็เรียนทางออนไลน์กันได้
หนูอยากกลับไปเรียนไหมคะหรือว่าไงเอ่ย อยากกลับไปเรียนอีกค่ะ คิดถึงค่ะ คิดถึงเพื่อนๆไหมคะ คุณปู่คุณ
ย่าไหมคะอยู่บุรีรัมย์ คิดถึงค่ะหนูก็คิดถึงน้องหนูด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวโควิดหมดเดี๋ยวก็กลับมา
กันเนาะ เออรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องความ

ในก็มีแฟนแฟนคลับแม่โบที่เดือดร้อนกันส่งไปขอจำนวนมาก
เลยนะแม่โบเองบอกว่าโอ้โหเยอะมากค่ะนับกันไม่ไหว
ไม่ไหวเลยแล้วก็เพิ่งออกไปแพ็คของออกไปแจกชาวบ้านมาด้วยแล้วก็อยาก
จะบอกทุกคนนะคะว่าให้อดทนกันไว้ก่อนนะคะ
ถ้าเกิดว่าเคสไหนกรณีไหนที่แม่โบอาจจะให้ความช่วยเหลือไปไม่ถึงนี้

หากว่าสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายคงจะออกมาทำมาหากิน
แล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกคนกันด้วยค่ะ
เราต้องบอกว่าเราไม่สามารถช่วยได้ทุกคนจริง
เราเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะสามารถช่วยได้
โบก็คิดว่าทั่วประเทศเนี่ยยังมีคนไทยพี่จ๋าที่เขามีน้ำใจ
กำลังแบ่งปันน้ำใจกันให้อยู่นะคะ
ก็ฝากบอกให้อดทนคือหลายคนบอกอดทนอีกแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราต้องอดทนแล้วเราต้องเข้มแข็งแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนสถานการณ์จะคลี่คลายขึ้นเรื่อย
แต่ก็อย่างที่บอกกันทุกวันนะคะกาดอย่าตกในการดูแลตัวเองก็ต้องระมัดระวังกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ